นั้นขับฝ่าไฟแดงครับแล้วก็ชนรถมอเตอร์ไซค์สองคันกลางสี่แยกนะครับ
เสียชีวิตหนึ่งคนครับ บาดเจ็บสองคนนะครับเนี่ยมีวงจรปิดจับภาพครับ
คืออย่างนี้รถมอเตอร์ไซค์นะครับขี่ตามกันมาตามสัญญาณไฟเขียวตามปกติ
แล้วก็ จู่ๆครับรถกระบะ ตามลูกศรสีแดงนะครับชน นะครับเนี่ยขับมาทางตรงนะฮะ
คันแรกก่อนเนอะแล้วก็เซไปชนอีกคันหนึ่ง ใช่นะครับได้เกิดช่วงเช้านะครับ
เมื่อวานนี้ประมาณหกนาฬิกาครับในตำบลน้ำคำใหญ่อำเภอเมืองยะโสธรนะครับ
และปรากฏว่าอย่างที่ผมบอกไปว่ามีคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์นั้นเสียชีวิตนะครับ
เป็นผู้หญิงอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วด้วยนะครับขณะที่คนขับคนซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์อีกคันนั้นบาดเจ็บ
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว รถกระบะคันที่ก่อเหตุครับได้จอดเลยสี่แยกไปเล็กน้อยนะครับ
ขับต่อไม่ได้เนื่องจากว่าล้อนั้นเกิดระเบิดขึ้นตำรวจก็จะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็สอบปากคำ นะครับเพื่อจะเอาผิดต่อไปนะครับ เอามาให้ดูกันเป็นอุทาหรณ์นะครับ อืม ค่ะอา นะ
อุทาหรณ์เรื่องแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะเวลาที่เราขับรถบนท้องถนน ครับ